อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่แยกแยกหนึ่งที่เขาตั้งชื่อคลิปไว้ว่า
มันคือแยกแครรายแต่ไม่เคยแคร์ใครค่ะ
เป็นจังหวะไฟแดงแล้วนะคะ
นี่ก็รถเจ้าของคลิปเนี่ยเห็นไหม
คือมันเป็นจังหวะที่ มันเป็นไฟแดงแล้วรถฝั่งเนี้ย

เขากำลังออกตัวแล้วดูสิ โอ้โห คือคุณผู้ชมเห็นขาของคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไหม
ขาเขาหักจนผิดรูปเลยค่ะเพราะว่ารถคันนี้ฝ่าไฟแดงเร่งเครื่อง
ตีโค้งมาชนขาเขาอย่างจังอะค่ะ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะคือมอเตอร์ไซค์ค่ะ

ขับมาไม่สนใจแม้แต่ไฟแดง แล้วบีบแตรด้วยแล้วคุณดูขาเขา
เห็นป่ะคือมันเจ็บมากนะ

เหลืองคือเตือนให้หยุดนะคะไม่ใช่ให้เร่งเครื่อง